ช่วงตลอดตลาด
พาไปเช็คราคาสินค้ากันหน่อยค่ะ
มาดูเลยราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองค่ะ
เนื้อสัตว์เรียบร้อยไปเช็คราคาของผักกันบ้างค่ะ
ผักบุ้งจีนวันนี้นะคะ สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
มะนาวค่ะลูกละหนึ่งบาทห้าสิบนะคะ
ส่วนผักชีไทยวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็พริกจินดาแดงอยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ